ก็เดี๋ยวก็รู้กันค่ะ แสดงว่าเรามีแล้วอะไรแล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ คือมิก็ไม่เคยมีลูก

ตามที่คุณหมอบอกค่ะ เรียบร้อย ก็ไม่ค่อยตื่นเต้น ตอนนี้ไหมคะตื่นเต้นขนาดไหนยังไงคะลุ้น
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าลุ้นมากหรือตื่นเต้นมากมันจะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนมี่ก็จะรู้สึกว่าความเหนื่อยเนี่ย

ก็อาจจะเหนื่อยเป็นเรื่องปกติค่ะ

แบบเอะอะหายใจก็เหนื่อยแล้ว

คือแบบทำอะไรก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าเออคนท้องเขาคงเหนื่อยกันมาก

คะ

ริงๆค่ะ จริงๆตอนนี้เพื่อนเพื่อนลุ้นกันขนาดไหนคะ

เพราะก็คงเห็นว่ามี่อยากเป็นแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ

มี่ก็ตั้งใจแล้วว่าเออก็ให้เวลาสักปีนี้แล้วกันค่ะ
แต่ถ้าเกิดปีนี้ไม่มีก็อาจจะ

ก็เลยไม่ได้อยากจะฝืนธรรมชาติเท่าไหร่
ค่ะทางตัวพี่หนุ่มเองก็คือเขาแบบไม่ได้เร่งไม่ได้รีบไม่ได้อะไร

จริงเหรอ แสดงว่าตัวเราแต่ว่าตัวเรายังอยาก มี่ก็อยากมี

ให้เวลาน้องไปไหมแค่ปีนี้เองอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะ แต่เห็นว่าก็ทำการบ้านทุกวัน

จริงแล้วมี่เพิ่งรู้ว่าทำทุกวันมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องแบบเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่แบบจะต้องความแข็งแรงของแต่ละอย่าง

คือเป็นคนที่เอ่อออกกำลังกายทานแบบสุขภาพดีอยู่แล้วอะค่ะเอ่อ

เขาไม่เปลี่ยนใจอะค่ะแบบอยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอิ่ม

ก็ไปกับเพื่อนพี่หนุ่มแล้วก็ครอบครัวเขาต่างๆนานา
ก็จะมีหลานๆประมาณ เจ็ดแปด คนไปด้วยค่ะ
เขาก็ดูอินนะเขาก็ดูแบบมี่ก็แอบถ่ายรูปเขากับหลานอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่ารักนะเขาก็ดูเหมือนแบบก็น่าจะเป็นคุณพ่อที่น่ารักอยู่

เพราะเขาเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาคิดว่า โลกเราเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะน่ากลัวค่ะ
เขาก็กลัวคือเขาเป็นคนที่เวลาเขารักใครแล้วเขารักแบบสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาต้องมานั่งห่วงลูกหรือรัก ลูกเนี่ยเขาก็กลัวว่า มันคงเป็นอะไรที่ที่ที่ลำบากใจมากสำหรับเขาอะค่ะ อืม อืมอืมอย่างอิตาลีก็ตอนนี้ยังไม่มีลุ้น ที่ผ่าน มาที่ ก่อนก่อน ที่จะเออ เออแต่ตอนนั้นพี่มี่บอกว่าที่ร้านงานเปิดร้านบอก มีลุ้น ไหมคะหรือว่าเป็นทริป จากนี้ ก็ก็ไม่แน่ค่ะเดี๋ยว
ยิ่งถ้างานเยอะไม่ได้พักผ่อนแล้วยังต้องเครียดเรื่องลูกอีก

แต่มีได้ข่าวว่าถ้าคือถ้าคิดเรื่องคิดเรื่องนี้มากเกินไปเขาก็ไม่มานะ
คือแบบเขาก็แบบก็กดดันเขามากเกินไปอย่างนี้
มี่ก็เลยพยายามทำตัวเป็นปกติแล้วช่วงนี้แบบใช่
ที่ที่มีงานติดต่อเข้ามาแล้วมี่ก็ไม่อยากปฏิเสธอะ

ก็ปรึกษาค่ะอันนั้นเขาสายคุณแม่มาก
เขาแบบว่าเหมือนตำรานั่งพูดได้อะ
คือเขาจะรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็ไปนั่งอยู่กับเขาเขาก็จะพูดพูดพูดพูด
แล้วก็ฟังนะคะเขาก็ดูเขาก็ดูพร้อมมากอะ
ก็เขาใช้สิทธิ์คุณแม่จะให้ทำยังไง

แล้วก็อย่างอื่นก็แบบแต่เอะอะหายใจก็เหนื่อย
แบบว่าสระผมเองไม่ได้ทำอะไรเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
Care อยู่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ เรียกว่าตอนนี้ต้องอ้อนเพื่อนๆทุกคนเลยไหมให้มา

ปกติอะตั้งแต่รู้จักกันมานี่เขาก็เป็นคนแบบ

แต่วันนี้มาสายแม่แบบอ่อนโยน
เจอเพื่อนอ้อนนี่ก็เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้ทำให้ก็
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นว่าพี่ชมจะรับงานแล้วด้วย

แต่ว่างานใหม่ที่อาจจะหนักเกินไปหรืออะไรอย่างนี้ก็จะไม่รับ
เป็นห่วงเพื่อนไหมครับเพราะว่าเพื่อนก็ยังไม่แข็งแรง เมื่อตอน

เขาแบบถ้าแข็งแรงถึงขั้นอ้อนเพื่อนได้นี่ถือว่าแข็งแรงแล้ว
โอเค แล้วเขาก็พร้อมมากอะเขาก็แบบศึกษาทุกอย่างอะ
มี่ก็เลยบอกว่ามี่ถ้าถ้ามี่มีโอกาสได้มีน้องเนี่ยมี่ก็ไม่ต้องอ่านแล้วหนังสือ
ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่ต้องใช้ก็ไม่ต้องไปหาซื้อก็ไปเอาของชมเลย
หรือให้ชมนั่งเล่าให้ฟังว่าต้องทำอะไรบ้าง

อยากได้ผู้หญิงค่ะ ใช่ นี่เป็นคนชอบเด็กผู้หญิงค่ะ
เด็กผู้ชายแบบหลานมี่ก็เป็นเด็กผู้หญิงค่ะมี่ไม่รู้ชอบเด็กผู้หญิง
ได้ผู้ชายก็ไม่เสียใจหรอกค่ะแต่ก็ชอบอาจจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงบ้างค่ะ

อะไรกัน อ๋อเราไม่ดีใช่ไหมอะ ไม่เอา เออโอเค แล้วก็ถามกระแสหน้ากาก ได้ไหมที่หลายคนอึ้งอะไรเงี้ย ว่าทำไมเราคำถาม ค่ะ ก็ ก็จ
จริงมี่ก็คือมี่ก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะตั้งแต่อยู่อังกฤษนะคะ
ทุกแบบศุกร์เสาร์ก็จะไปสถิตอยู่คาราโอเกะไทยหรืออะไรแบบมานี้ค่ะ
แต่ว่าเพลงอย่างที่อย่างที่ไอซ์เคยให้สัมภาษณ์ก็คือ
เพลงแต่ละเพลงที่มี่จะร้องก็จะเป็นเพลงที่
ที่มี่ชอบหรือถนัดหรือแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของมี่อะค่ะ
แต่ว่าเพลงที่ร้องในรายการเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเพลงที่

แต่ว่ามี่ก็เลยทีมงานแล้วก็พี่แอมก็บอกว่า
ถ้าทำอะไรแล้วทำถ้าเราทำแล้วเราทำได้อยู่แล้วก็อย่าทำเลย

ที่แตกต่างเราต้องออกจาก comfort zone ของตัวเองอะค่ะ
ก็ควรทำมี่ก็เลยทำเท่าที่มี่ทำได้ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
จริงคนใกล้ตัวมากก็จะรู้นะคะ
มี่เป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้โชว์แค่นั้นเองค่ะ

ก็ไม่มายนะคะ ก็ไม่ได้กลัวนะ
กับการที่จะที่จะร้องเพลงมากขึ้น
รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่สนุกอะมีชอบมากเลยอะ
แล้วก็แต่ละท่านที่ไม่ได้ร้องเพลงด้วย

สำหรับมี่อะเป๊กเป็นคนที่แบบมีความสามารถมากๆ
แล้วก็ร้องเพลงเพราะแบบเพราะมาก
มันเป็นอะไรที่แบบเป็นเกียรติมากๆเลยอะค่ะ

ขึ้นไปร้องเพลงได้เกดได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีด้วยค่ะ

ธุรกิจกับพี่คริสจริงๆเป็นธุรกิจเดิมที่เคยทำด้วยกัน
แต่ว่าขยายสาขามาอีกที่หนึ่ง

แต่ว่าตอนแรกเอ่อสาขาที่เราอยู่ตอนแรกเราอยู่ที่ทองหล่อนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เราจะไปตรงสุขุมวิทร้อยหนึ่งประมาณ ปุณวิถีแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นการเปิดร้านใหม่ ก็ ก็ขยายขึ้นก็ดีใจที่ แบบเออได้ได้ดีอืม อืม
วันนั้นจะให้สัมภาษณ์คู่กันด้วย ก็วันนั้นก็คง
มันเป็นมันเป็นธุรกิจอะเนอะเราเราก็อยากแบบ
คือคือเราปกติเราไม่รับงานคู่กันอยู่แล้วอะค่ะคือคือคือคือไม่อยากจะแบบเอ้ยต้องมารับงานคู่เพื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยคิดว่าอย่างเขาครั้งที่แล้วที่เขาเปิดร้านเราก็ไปแสดงความยินดี
ครั้งนี้ก็คือเราทำธุรกิจก็คือมาร่วมงานกันเฉยๆไม่ได้มีเรื่องแบบอื่นเกี่ยวข้อง
เหมือนหลายคนมองว่าแบบถึงจะเลิกกันไปแล้วแต่เราก็ยังแบบยังทำด้วยกันอะไรอย่างนี้ด้วยกันได้อยู่
จริงก็ทำด้วยกันอยู่แต่ว่าถามว่ามีโอกาสได้คุยกันเยอะไหมก็ไม่ค่อยได้คุยกันเยอะมาก
เพราะว่าจริงๆธุรกิจตัวนี้ก็มีแบบหุ้นส่วนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือจะเน้นคุยแบบในเรื่องที่แบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้พอเปิดแล้วก็อาจจะมีปรึกษาอะไรกันบ้างปกติ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเราก็ยังดีต่อกันเหมือนเดิม
กลัวจะ ทำธุรกิจด้วยกันมันก็ต้องแบบใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่มีเวลามั้งพี่ ขนาดแบบตอนอยู่ด้วยกันยังไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเลย เพราะฉะนั้นแบบวุ้นว่าน่าจะน่าจะปกติมากกว่าค่ะ
เดือนนึงจะได้เจอสักครั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยคิดว่า อย่างอย่างที่บอกว่าบางทีการทำธุรกิจถ้ามีหลายคน
บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คุยกันสองคนต้องประชุมกันหลายคน
ไม่กลัวมีปัญหาอะไรกันใช่ไหมคะ?
กับพี่คริสไม่เคยมีปัญหากันเลยค่ะเรื่องธุรกิจวุ้นไม่ค่อยมีปัญหาใครเท่าไหร่อะ
แต่ว่าคือจริงๆงานนี้ก็มันเป็นมันเป็นงานที่เราทำกันมานานแล้ว น่าจะลงตัวแล้ว
ยังทำงานกับพี่คริสได้เหมือนเดิมไม่ว่าสถานะอะไรเลย

เพราะว่าแต่ว่าถ้าจะให้รับงานคู่เหมือนเมื่อก่อนคงคงคงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วมันก็ดูตลก
แต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นงานที่มันจำเป็นเหมือนเป็นธุรกิจร่วมกันแล้วเราต้องไปเราก็ไป

มันจะมีแบบวิววิวไหมคะแบบคือมันคนละสถานะอะไรอย่างเงี้ยมันเรียก

มันมันคงนานมาสักพักนึงแล้วอะค่ะแบบที่ที่เราแบบเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีการเกร็งหรือว่าไม่ได้มีการแบบคิดอะไรมาก
เพราะฉะนั้นวุ้นว่าตอนนี้แบบวุ้นสบายมากเขาก็น่าจะเหมือนกัน
ส่วนตัวแล้วเราไม่เคยคิดแบบจะถอนหุ้นหรืออะไรเพราะว่าคนเลิกกันส่วนมากเขาจะแบบทำด้วยกันไม่ได้

อันนี้มันเป็นหุ้นแบบหุ้นมีหลายคนมันเป็นแบบมีคุณหมอหลาย ๆ ท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นธุรกิจที่แบบเราตั้งใจกันมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้แนวแบบใครเยอะกว่าน้อยกว่าหรอกพูดเล่น
แต่ว่าแค่แค่เป็นเป็นแนวว่าเราแยกแยะออกว่าเรื่องไหนเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะด้วยความที่เรายังมีธุรกิจด้วยกันหรือเปล่าเลยทำให้เหมือนกับว่าเราก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ไม่ได้ตัดขาดกันไปเลย
จริงธุรกิจที่วุ้นทำกับเขาก็ยังมีร้านอาหารครัวคิดด้วยนะ
เช่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคือวุ้นวุ้นรู้สึกว่า ไม่วุ้นไม่คิดอะไรเลยอะ
เหมือนแบบธุรกิจก็ธุรกิจแต่ว่าบางทีมันไม่ต้องคุยกันเยอะก็ได้
คือคือถ้าวันหนึ่งเขามีใครขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบเกรงใจเขาในนึกออกปะเราก็ไม่อยากจะแบบ
ก็ไม่อยากจะแบบคือถ้าเกิดถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเขามีใครมีความรักครั้งใหม่หรือเราก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่อยากให้แบบแต่ละฝ่ายคิดมาก
อันนี้คือทำกับเขาแล้วเราสบายใจที่อยากจะทำงานกับเขา คือเพราะคือตั้ง
แต่ตั้งแต่เราเอ่อเป็นครอบครัวเดียวกันตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่เคยมีปากเสียงอะไรเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ย

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง